เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อ

คนหนึ่งเดี๋ยวดูภาพเลยนะฮะเขาก็ทำทีมาขอซื้อบุหรี่ แล้วก็ขอแลกแลกเงินหนึ่งพันบาทด้วย
แต่ดูนะฮะเขาจะไม่ใส่แมส
ตอนนี้ร้านสะดวกซื้อต้องใส่หน้ากากอนามัย ใช่
ไม่งั้นเข้าไม่ได้เขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้ใส่เนี่ยเอาบุหรี่แล้วก็แลกเงินด้วยนะ
พันหนึ่งนะพนักงานก็เอาเงินให้ว้าวล้วงแล้ว ตังค์อยู่ไหนแบงค์พงแบงค์พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาเงินที่แม่ก่อน แล้วไปเลย อ้าว
นี่ฮะเดี๋ยวพี่ไปเอาเงินที่แม่ก่อน น้องงงฮะพนักงานงงกันหมดเลยฮะ
แล้วเดินไปเลย แล้วเหตุผลที่ไม่ใส่แมสก็คือเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่แค่ปากประตู
ไม่ต้องเดินเข้ามาลึก จะได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปเลย
ผู้ชายคนนี้สุดท้ายถูกตามจับจนได้นะครับ
ชื่อนายภูริวัฒน์นามสกุลบงบุญ
ชื่อเล่นชื่อต่ออายุสามสิบหกปีนะฮะ

แล้วก็ขอซื้อบุหรี่หนึ่งซองด้วย
พอพนักงานเขาเอาให้ก็อย่างที่บอกนะฮะ
เดี๋ยวพี่เอาเงินที่แม่ก่อนแล้วก็เดินออกไปเลยฮะ
นายภูริวัฒน์เนี่ยไปก่อเหตุซ้ำอีกที่นึงนะครับ
เป็นอีกสาขาหนึ่งทำทีเหมือนกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพเอาไว้ได้นะร้านหนึ่งได้เงินร้านหนึ่งได้บุหรี่นะครับ
ไม่สวมแมสเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้แบบออกได้อย่างรวดเร็วนะครับ
สอนอบังเขนครับจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายเนี่ย
ได้หลบหนีไปไปจับได้ที่ห้องพัก
เป็นห้องเช่ารายวันที่ซอยรามอินทราสิบเก้า
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเลี้ยงไก่อยู่ที่อำนาจริง
แล้วทะเลาะกับเมียก็เลยเดินทางมากรุงเทพ
พอมาเช่าห้องพักรายวันอยู่เนี่ยทีนี้เงินสดที่ติดตัวมาเนี่ยมันหมดนะ
แล้วไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องด้วยก็เลยก่อเหตุ
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดค่ะนี่ฮะก็เงินสดหมด
อ่าแล้วบุหรี่ อ่าอันนี้ก็แสดงว่าตั้งใจแล้ว ใช่ไหม อืม ใช่
คุณไม่ได้ตั้งใจว่าโอ้โหแค่แบบหน้ามืดไม่มีเงินแล้วนะ
สินค้าคุณก็เอาครับอ่าทุกผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือน